พี่บอล นครนเบิร์ต
นี่ใครทิ้งขยะไว้ตรงนี้เนี่ยเกลือนเลย
ดู ดู

นี่นบอด พี่บอลนครใครทิ้งขยะไว้ตรงนี้ทำไมไม่เก็บ
เจ๊ก็ผมไม่ได้ทิ้งนี่นา
อ้าวเราไม่ทิ้งเก็บไม่ได้หรือไง
แล้วแล้วเจ๊ทิ้งปะล่ะ เปล่าไม่ได้
เก็บไม่ได้ไง เก็บ อืม มาเก็บ

ขยะนี่ไงไม่รู้ใครทิ้งแต่ต้องเก็บ
ที่นี่ก็เหมือนบ้านของทั้งสามคนนะ

มันไม่ใช่ของผมให้ผมไปเก็บมา
เดี๋ยวเขาก็แจ้งความให้ตำรวจมาจับผม
หาว่ายักยอกทรัพย์หรอก

ตำรวจก็จ้องจะจับน้ำเบิร์ดเรื่องอื่นอยู่แล้วนี่น่ะ

ไม่ใช่ของผมผมจะเก็บได้ยังไงเล่า

เดี๋ยวลูกค้าเข้ามาไม่มีคนซื้อของ

ที่นี่ก็เหมือนบ้านของทั้งสามคนน่ะ

เจ๊พูดเองอะที่นี่เหมือนบ้านพวกผมไง ใช่ เออ เออก็ได้งั้นกลับก่อนนะ เฮ้ย มาเก็บ ไป มันเก็บไม่

เขาจะเก็บที่ไหนอะ เออ นะ
มาเกรงใจ ผมไม่ใช่คนเห็นจะได้ เอ

บอกเลยว่าสะบัดต่อไม่รอแล้วนะ นี่แน่
เขาเป็นเพื่อนคู่ซีที่ตั้งใจจะมาคว้าเงินแสนให้ได้
ไม่รู้ว่าเขาจะทำได้สำเร็จหรือเปล่านะคะ
คุณลูกเต๋าและคุณวัดค่ะ

แมนแมนคุยกัน เตะบอลแน่นอน เตะบอลอะคุณ

ไหนลองพูดกับกล้องซิว่าเงินแสนต้องเป็นของฉัน
เงินแสนวันนี้บอกเลยว่าจะต้องอยู่ในกระเป๋า

เกิดวันมั่นปีมั่นเดือนมั่น
ดูสิว่าการวิเคราะห์ราคาของเขาจะมั่นเหมือนคำพูดเขาหรือเปล่าค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ

นี่แกต่อยลมยังไม่กระพือเลยเนี่ย

นี่ท่ามวยนะเว้ยแม่ไม้มวยไทย

เออมอน มอนแทงกิจ นี่

ชกไม่สมศักดิ์ศรี

ไอ้กรรมการมันจำหน้าได้

เราเนี่ยเราเป็นพนักงานขายของ

ลูกค้าจำไว้ลูกค้าคือพระเจ้า
ไม่ได้ว่ามีเรื่องในร้าน
เอ้าแล้วมีเรื่องอะไรหรือ

เดี๋ยวนี้คนเราเนี่ยมันใจร้อน

ต้องรู้จักเตรียมตัวไว้
ไม่แน่จริงไม่รอดมาได้หรอกเว้ย

ประดิษฐ์ เบญจคประดิษฐ์มันคือไหว้การไหว้

ไหว้พระทำไงไหว้พระ ไหว้พระกันนี่ไงนี่นี่นี่นี่นี่อ่าไหว้ พระ โอ้สาธุไหว้จำไว้

ใหญ่อะ เออ ตรงนี้เหรอ โอเค ไหว้ผู้ใหญ่ก็นี่

วันนั้นกูก็ไหว้มันก็ถีบหน้ากูเหมือนเดิมมาแหละ

อุ้ย นี่แสดงว่าเยอะขนาดนี้โดนหลายหมัดเลยเหรอ อ๋อเซ็ต

เดี๋ยวพี่รู้ได้ไงว่ามันมีเรื่องกับหมา
อ้าวก็โดนหลายหมัดหมา
หมัดเยอะ อันนั้นอันนั้นเขาเรียกหมัดเห็บ
อ๋อเหรอ ใช่งั้นพี่ เออ
ไอ้น้อง โอ้โห มันมากันเยอะไหม ครับ โอ้โห ยับเลย
มาเป็นฝูงเลยพี่ มาเป็นฝูงเฮ้ย

พี่ พึ่ง พึ่ง

อยากกินแพนเค้กราดน้ำผึ้ง
ผมก็เลยไปปีนตีรังพึ่งให้แฟนกิน
โอ้โหตีรังผึ้งทำมาคุยล่า ครับ

เองนี่ใช้ได้รักแฟนลูกผู้ชายจริงเลย

ยังกระโดนรถชนยับเลย
ไปตีไม่มาถามร้านกูมีน้ำผึ้งขายหรือเปล่า
เออ มีน้ำมีน้ำผึ้งกินด้วย
มี ขายด้วย เอาเอาครับนะ มีดิ เออ
นี่ ฮอนรสน้ำผึ้ง

ร้อยเม็ด เออ มีน้ำผึ้งด้วย
โอ้โหนี่ไม่ต้องเสียเวลาตีเลยโอเคเลยครับ
เดี๋ยวก่อนน้อง ฮะ อันนั้นแค่ฮอนของพี่ดีกว่า นี่ครับน้ำผึ้งเวชพงศ์เจ็ดสิบสองซีซี อะไรฮะ
ราคาไม่แพงแล้วราดแพนเค้กอร่อย
อร่อย โอ้โหอันนี้ราดได้เลยทานได้เลย เอาอันนี้เอาอันนี้อันนี้ ถูก
อันเนี้ยถูกสุดและคุ้มด้วยโออิชิครับผมนี่ชาเขียวน้ำผึ้งผสมมะนาว
ราคาถูกที่สุดครับ

มาทางด้านนี้เลยค่ะน้ำเพลิงเหลือเกลือถึงฝ่า
น้ำผึ้งนี่ก็ต้องหวานแล้วค่ะเป็นคำถามข้อแรก

และ นี่คือน้ำผึ้งธรรมชาติเวชพงศ์ครับ ได้ค่ะ

ราดกับอะไรก็อร่อยราคาถูก
อันนี้ฮอล ฮอล อะไรนะฮะ ประจุได้กี่คน
คอนรสน้ำผึ้ง ปริมาณร้อยเม็ด ค่ะ
ชุ่มคอ แบบ ฟันแบบเขาเลยถ้ากินแล้วเป็นฟันมันจะเป็น
ไม่เกี่ยวกับฮอนฮะนั่นเหยียบด้วยตัวเอง
ของพี่ดีกว่า โออิชิครับผม
เครื่องดื่มชาเขียว รสน้ำผึ้งผสมมะนาว โอ้

อะไรเกี่ยวกับชานี่มักจะไปที่ระเบิดตลอด
ชอบมากเลยฮะเออ
รสน้ำผึ้งผสมมะนาวครับขนาดสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรครับ

โอ้ยได้รสชาติเปรี้ยวหวาน
สุดยอด แม่แค่ present ก็เปรี้ยวปากแล้วเข้าแบงค์ในได้เลยค่ะ
ครับผม ขอบคุณค่ะ
ลูกเต๋าคุณวัดนี่คือคำถามข้อแรกของคุณค่ะ
คำถามข้อนี้ค่ะมีมูลค่า สองพัน บาทค่ะ
ไปถามเลยค่ะว่าผลิตภัณฑ์ที่มีน้ำผึ้งเป็นส่วนผสมอยู่ในนี้นะคะ
ชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
ขอปรึกษากันก่อนได้ไหมคะ ได้ค่ะ ที่เธอเคยที่เธอที่เธอเคยเคยอม
อันนี้เหรอ หนูอมบ่อยมาก ใช่ เธออมบ่อยไหม
เป็นคนอมเก่ง แป๊บเดียวปรึ๊ดหมดเม็ดเลยไหม อะไร อะไร อมเก่ง ใช่ค่ะอมแล้วเคี้ยวอมแล้วดูด อะไรอะไรเป็นไร มันออกคอ พูดถึงลูกอมแล้วออกคอตลอด อยากอมเอาแกะอมได้เลยนะ ว้าหนูว่าหนู หนูว่าน้ำผึ้ง
น่าจะแพงที่สุด ถ้าตัดอันนี้ออกไป ระหว่างสองอันนี้ จ้ะ เชียร์อันนี้เราเชียร์อันนี้ เอาล่ะต้องตอบแล้วค่ะว่าผลิตภัณฑ์
จากน้ำผึ้งทั้งสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ คุณตอบว่าโออิชิชาเขียวน้ำผึ้งผสมมะนาวเป็นสินค้าที่ราคา ข้อสามค่ะ
ถูกที่สุดงั้นพี่เป๊กขอเฉลยอันนี้ค่ะน้ำผึ้งจากเวชพงศ์ค่ะเจ็ดสิบสองซีซี ที่คุณไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดบาท และฮอนน้ำผึ้งหนึ่งร้อยเม็ดที่คุณไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่ ห้าสิบ

ถูกกว่า ถูกกว่า ถูกกว่า ถูกกว่า ถูกกว่า
ผ่านข้อแรกมาได้ค่ะลูกเต๋าและคุณวัด
ตอนนี้สะสมไปแล้วค่ะ สองพัน บาท

ข้อต่อไปจำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะเป็น สี่พัน บาท

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและของที่จะมาให้เลือก

นี่คือผลิตภัณฑ์จากต้นกล้วยมีด้วยกันสามแบบ
คุณวัดกับคุณลูกเต่านี่น่าจะถนัดนะคะเรื่องกล้วย

เป็นไงพูดถึงกล้วยแล้วหน้ามันได้

ที่ผมได้จะ present นำเสนอต่อไปนี้
และนี่คือกล้วยไข่หนึ่งหวี
เป็นกล้วยยอดนิยมของคนไทยเนื้อนุ่มหวานมากด้วยประโยชน์
ทานกับอะไรก็อร่อย และราคา ไม่แพง ค่ะ

ถ้าไม่ทายของพี่ ไม่รู้

กล้วยไข่แป๊บเดียวออกมาก็จะเป็นไก่แล้ว เออ

ข้ามไปที่หัวปีเลยค่ะ โอ้ยทำไม หัวปี

ส่วนมากชอบทานกับผัดไทย

ของพี่เป็นใบตองนี่หนึ่งกิโลกรัมเหมือนกันครับ
ใช้สำหรับตกแต่งบายสีหรือว่าทำเป็นกระทงเนี่ย
คนสมัยก่อนนิยมนำมาห่ออาหารด้วย

ถูกต้องวางเป็นกระทงกระทงแล้วปักธูปพี่มากินใช่ไหม ใช่
แต่ว่าต้องกินตรงทางสามแพร่งไอ้บ้า

เป็นคำถามข้อที่สองของคุณรัฐและคุณลูกเต๋าค่ะ
คำถามข้อนี้ค่ะมีมูลค่า สี่พัน บาท
ถามเลยค่ะว่าผลิตภัณฑ์จากกล้วยทั้งสามชนิดนี้
ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ
เอาล่ะสิครับ คุณวัด คุณลูกเต๋า
ต้องมาเจอคำถามเกี่ยวกับกล้วยกล้วย
ไม่รู้ว่าจะตอบถูกแบบกล้วยด้วยหรือเปล่า
ช่วงหน้ามาลุ้นกันต่อครับ